เรื่องของศพปริศนาในห้องน้ำในปั๊มน้ำมันร้างที่อุตรดิษฐ์นะครับท่านผู้ชมครับ
ปรากฏว่าวันนี้มีญาติมาบอกกับตำรวจเหมือนกันบอกว่านี่น่าจะเป็นญาติของเขา
ค่ะ อ่าน่าจะเป็นลุงหนุ่ยนะ เมื่อช่วงบ่ายครับ
นายเจริญทรัพย์สมบัติอายุหกสิบสองปีซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง
ตำบลบ้านขามอำเภอจตุรัสจังหวัดชายภูมินะครับ
เดินทางมาที่สพวังกะพีจังหวัดอุตรดิตถ์ มากับญาติญาติแล้วก็เพื่อนบ้านด้วย
รวมห้าคนด้วยกัน เนี่ยฮะ คือเขาดูข่าวกัน
แล้วเห็นข่าวศพชายนิรนามถูกเผาจนร่างไหม้เกรียมในห้องน้ำปั๊มน้ำมันร้างในตำบลหาดกรวดอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์
อ่าแล้วก็เห็นรถกระบะ ค่ะ ต้องสงสัยคันนี้นะครับ
เขาก็เลยอ้าว นี่มันเป็นรถกระบะของลุงหนุ่ยนี่ ก็เลยมาหาตำรวจที่อุตรดิตถ์นะครับ
มา สอบถามถึงรายละเอียดต่างๆตำรวจเขาก็ขอดูเอกสารสอบถามรายละเอียดความสัมพันธ์กับผู้ที่คิดว่าจะเป็นเจ้าของรถเป็นผู้เสียชีวิต
เอาหลักฐานต่างสภาพศพรองเท้าภาพจากกล้องวงจรปิดรถกระบะที่จอดทิ้งไว้ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสี่ร้อยเมตร
อ่าก็พาไปดู ทุกคนยืนยันว่า ผู้เสียชีวิตคือนายกิ่งเพชรชัยทิพย์หรือว่าลุงหนุ่ยอายุหกสิบห้าปี
เป็นชาวบ้านหมู่หนึ่งตำบลบ้านขามอำเภอจตุรัสจังหวัดชายภูมิแน่
ลุงหนุ่ยก็คือภาพเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับภาพฝั่งขวามือเนี่ยนะที่เป็นภาพนิ่งเนี่ยนี่ฮะ
ผู้ที่เขามาแจ้งตำรวจเนี่ยบอกว่าเนี่ยคือศพกับรถ นะของลุงหนุ่ยนะครับ
หนุ่ยมีอาชีพขับรถรับจ้างทั่วไป อาศัยอยู่ตัวคนเดียวไม่มีครอบครัว
ซึ่งนายเจริญผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งนะที่มาตามหาลุงหนุ่ยเนี่ย
ถึงกับน้ำตาคลอเบ้าตอนที่ไปเห็นรถกระบะอีซูซูสีดำ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนที่ตำรวจได้เป็นของกลางไว้เพราะว่าจอดทิ้งเอาไว้นะครับ
ตำรวจเอาไปตรวจสอบที่สพวังกะพีเป็นหลักฐานในคดี
แล้วก็ยืนยันหนักแน่นว่ารถคันนี้คือของลุงหนุ่ยขับออกจากบ้านที่ชัยภูมิมาตั้งแต่
ยี่สิบสามกันยายนค่ะแล้วหลังจากนั้นญาติญาติเพื่อนบ้านในพื้นที่นะ
ติดต่อลุงหนุ่ยไม่ได้อีกเลยจนมาทราบข่าวเรื่องพบศพในช่วงนี้นี่แหละ
ผมมาผมจะสังเกตดูตัวนี้ก่อนเขาเลยบอกว่าพี่
กระจกมันเก่าหลายแล้วพี่ทำไมไม่เปลี่ยนแกบอกว่ามันยังใช้ได้เนี่ย
ไปหาหมออะไรผมก็ไปสองคนถ้าแกบางทีไป หมอไปไหนก็ไป
สภาพรถบางอย่างจากที่ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน บอกเนี่ย บางส่วนมันก็เสียหายอยู่แล้ว
อย่างกระจกรถเนี่ยใช่ไหมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเคยถามลุงหนุ่ยว่าทำไมไม่เปลี่ยน
หนุ่ยบอกมันยังพอใช้ได้แต่ไม่รู้ว่าส่วนอื่นมันจะถูกดัดแปลงอะไรหรือเปล่า
หรือว่าไปทำอะไรทำลายหลักฐานอะไรหรือเปล่านะ
นายเจริญเชื่อว่าลุงหนุ่ยน่าจะถูกฆ่านะครับซึ่งคงจะถูกฆ่าจากที่อื่น
แล้วเอาศพมาเผาอำพลางแต่ไม่รู้สาเหตุที่คนร้ายฆ่าลุงหนุ่ย
เพราะปกติลุงหนุ่ยเป็นคนใจดีใจเย็นเป็นที่รักของคนในหมู่บ้าน
หายตัวไปญาติญาติก็พยายามติดต่อหาไม่เจอ
โทรศัพท์ที่ลุงหนุ่ยใช้ก็เป็นโทรศัพท์รุ่นเก่า
คือมันไม่สามารถติดต่ออะไรได้นอกจากสัญญาณ โทรศัพท์ที่จะโทรเข้าโทร ออก เนี่ยทีนี้ก็ต้องไปขยายผลต่อแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับลุงหนุ่ยและรถของลุงหนุ่ย ค่ะ อืมอืมค่ะ